แต่อยู่ดีเอาเราไปโยงกับผู้ชายคนอื่น

เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ค่ะ
อันนั้นน่ะสุดยอดเลย เพราะว่าไม่รู้จัก
ส่วนตัวคือ คือเจอกันก็คือตามห้างอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้มีความแบบว่า ไม่รู้จัก เลย ก็
คือส่วนตัวคือเราไปกับหุ้นส่วนเฉยๆแล้วก็เป็นแบบกลุ่มเพื่อนของเพื่อนก็ไปกับพี่วุ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็แค่บังเอิญเจอแต่ไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันเลย
เพราะว่าไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวใช่ค่ะ จังหวะแรกที่

ก็รู้สึกว่าอันนี้ก็แอบโยงมั่วไปนิดนึงค่ะ คนก็จับผิดด้วยมุมภาพบางทีด้วยอะไรแคปชั่นต่างๆ
จริงมันไม่มีมุมภาพอะไรเลยนะคะ คือถ้าเกิดมองโดยรวมมันก็ไม่ได้มีมุมภาพอะไรเลย
ก็รู้สึกว่าจริงงานนี้ ก็แอบรู้สึกนิดนึงที่เราไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลย
แต่อยู่ดีเอาเราไปโยงกับผู้ชายคนอื่น
เรารู้สึกว่ามันไม่ให้เกียรติทั้งเราแล้วก็ไม่ให้เกียรติทั้งคนนั้น
แล้วก็คนของเราหรืออะไรก็ตามเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
ก็ ไม่นะคะจริงส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนแบบสนิทอยู่แล้ว
เขาก็จะส่งมาแบบอุ๊ยเขียนอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยเออคือเขาก็รู้กันหมดอยู่แล้ว
ก็ไม่ค่ะแต่ก็แค่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควร
บางทีเราก็ควรจะต้องให้เกียรติศิลปินด้วยเนาะเพราะว่าก็เป็นการทำงานร่วมกันเนาะ เราเราเจอเรื่องกวนใจมาบ่อยเหมือนกันเนาะสำหรับสำหรับมารีอะเราไม่เรา

เด็กแล้ว แล้วก็จะชินไหมก็ก็ชิน
จะ ignore ไหมก็ ignore แต่ก็บางทีมันก็ทำให้เวลาที่เราแบบเราอยู่นิ่งๆเนาะ
เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้ทำอะไรแบบวู่วาม
เราไม่ได้แบบไปสร้างอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เราก็รู้สึกว่า เออบางทีมันก็เกินไป ทางทีผู้ชายเขามีพยายามติดต่อมาแบบขอโทษอะไรอย่างเงี้ยไหมแบบที่แบบต้องมีชื่อมากระทบ ไม่ค่ะไม่
ข่าวเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าบางทีเขียนอะไรอะ
จริง
รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องอัปเดตอะไรเท่าไหร่นะคะ
คือบางทีการที่เวลาที่เรา คบใครเนาะมันก็จะมีเวอร์ชันที่เอ้ยเราอยากจะแบบเปิดเผยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าครั้งนี้มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง private เนาะ
เออ ก็คือไม่อยากไม่อยากไม่อยากให้เจาะจงเออไม่อยากให้เจาะลึกเข้าไปถึงรายละเอียดใช่ไหม ใช่ค่ะ
รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่
มันเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะ ตกใจไหมที่อยู่ ก็ปกติค่ะ
กติไม่ใช่คนไม่ใช่คนปิดไม่ใช่คนเปิด
แต่แค่รู้สึกว่า เรา บางทีเวลาเราใช้ชีวิตแบบส่วนตัวมันก็มีความสุขอีกแบบ
ถือว่าตอนนี้สบายใจแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ใช้ชีวิตแบบ
ก็เลยขอเลือกที่จะดูแลตัวเองใน way นี้ดีกว่า